ฉันเชื่อว่าผู้ที่เป็นภรรยาทุกคนจะมีทักษะนี้
ทักษะความช่างสังเกตและความเป็นนักสืบ

เคยมีเคยมีพฤติกรรมแบบนี้ไหมคะ

กว่าจะลงจากรถแอบคุยกับใครหรือเปล่า

คุยกับกิ๊กหรือเปล่าคุยกับสาวก่อนเข้าบ้านหรือเปล่า

มันนานเกินไปมันอยู่ในรถนานเกินไป
ไปมาแอบซ่อน
ไม่ใช่ซ่อนสาวซ่อนเงิน

ซุกเงินเอาไว้เดี๋ยวลองดูนิดนึงค่ะ ทำอะไรอะ พี่เอง คนเดิม ก็จะเล่าไม่เอาก็จะเขาไม่แคร์ เป็นยังไงบ้างไปอยู่ ทำอะไร
กับเขา มีความสุข มาก ไหม โอ้โห
ติดขัดอะไรบ้างเรื่องเท่าไหร่กับเขา

ชาญทางด้านรถแหละ แต่คุณผู้ชมสังเกตแวบแรกที่สามีหันมาไหมสังเกตสีหน้าแล้วแววตาไหม แวบแรกที่หันมาเอาภรรยามาถ่ายคลิป เนี่ยซ่อนเอาไว้แบบเนี้ย ตกใจ
แต่ถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงนี่มางัดมาแง่
เป็นผมผมไม่กล้างัดนะไอ้พวงมาลัยรถเนี่ย
อันนี้เขามีความเชี่ยวชาญสองเรื่อง
เรื่องรถยนต์กับเรื่องการซ่อนเงิน
แล้วเขาเก็บซ่อนมาแบบโอ้โห
เก็บมาเนี่ยสามพันสามร้อยบาท
ใช่ค่ะค่อยเก็บไปเรื่อยทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย
คลิปนี้คุณจันเพลเขาโพสต์เอาไว้นะคะ ครับ

ไม่ได้หยอดกระปุกซ่อนแหละซ่อนที่พวงมาลัย
แต่สุดท้ายคำถามคือ

หรือยังไงภรรยาน่ารักนะคะ

ไม่ได้ยึดไปทั้งหมดค่ะแต่ก็ต้องโดนปรับกันซะหน่อยไง
ต้องรู้กฎว่าการซ่อนเงินภรรยามันผิดนะคะ
ไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะผิดหลักการครองเรือน